กลับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนรัษฎรที่เคารพค่ะ
ดิฉันนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ขอชี้แจงต่อประเด็นข้อสังเกตและก็ข้อแนะนำ
ของท่านสมาชิกสภาผู้แทนรัศดร
ที่กล่าวถึงในเรื่องของงบประมาณกระทรวงศึกษาธิการ
ในการจัดสรรงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะจำนวน สามแสนสองหมื่นห้าพันเก้าร้อย ล้านบาทนะคะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณท่านสมาชิกผู้ทรงเกียจทุกท่านนะคะ
หลายท่านเลยนะคะที่ให้ได้ความห่วงใย
แล้วก็กับการจัดตั้งงบประมาณของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ
ก็ขอยืนยันว่าในการจัดสรรงบประมาณ ปี สองพันห้า
ของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเราก็ได้ยึดหลักสำคัญ
ก็คือภายใต้ยุทธศาสตร์ในการจัดงบประมาณของรัฐบาลนะคะ
และที่สำคัญก็คือว่าในบริบทของ กระทรวงศึกษาธิการ
ที่ต้องดูแลและกำกับในเรื่องของการศึกษา
เราก็ได้มุ่งเน้นในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณ
เพื่อให้สอดรับในเรื่องของการพัฒนาเด็กในทุกรอบด้าน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการพัฒนาเด็กในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
ทำอย่างไรจะให้เด็กมีสมรรถนะนะคะ

เพื่อที่จะให้เด็กพัฒนาแล้วก็ให้อยู่กับในโลกอนาคต
แล้วก็มีการมุ่งเน้นในเรื่องของการที่จะพัฒนา
แล้วก็จัดงบประมาณที่จะดูแลในเรื่องของความถดถอย
ในการแก้สภาวะในเรื่องของการเรียนรู้ที่ถดถอย
แต่ท่านประธานค่ะจากสถานการณ์ที่ผ่านมา
นะคะจากปีที่แล้วเราก็ต้องยอมรับว่า

เพราะฉะนั้นจำได้ว่าปีที่แล้วนั้น
เราทุกคนก็อยู่ภายใต้ความตื่นตนก
กับเหตุการณ์กับโรคอุบัติใหม่เกิดขึ้นนะคะ
เพราะฉะนั้นรัฐบาลเองได้มีการเร่ง

เพื่อให้โรงเรียนสามารถที่จะเปิดการเรียนการสอนได้
เพราะทุกเวลานะคะทุกชั่วโมงทุกนาทีนั้น
เป็นเด็กๆก็สามารถที่จะเกิดการรู้ความถดถอยได้
เพราะฉะนั้นทำอย่างไรที่จะให้โรงเรียนสามารถที่จะเปิดการเรียนการสอนได้
ทำยังไงจะให้โรงเรียนเป็นสถานที่ปลอดภัยได้
เพราะฉะนั้นเราจึงได้คุ้นเคยกับการเรียนในหลากหลายรูปแบบ

เพื่อที่จะเป็นการเรียนที่มีความหลากหลายรูปแบบ
ที่จะจัดสรรกระบวนการการเรียนการสอนให้คุณครูเนี่ย
ได้สามารถที่จะเข้าถึงระดับ

และมีสภาพพื้นที่และมีความหลากหลายในพื้นที่ที่แตกต่างกันนะคะ
ทำยังไงเราจะให้เด็กและคุณครู
ได้สามารถที่จะเข้าถึงกระบวนการเรียนการสอนให้ได้มากที่สุด

ในช่วงสถานการณ์ที่ล็อกดาวน์ถ้าทุกท่านจำได้นะคะ
รัฐเองได้เร่งในการที่จะเยียวยานะคะดูแลให้กับผู้ปกครอง
เฉพาะว่าต้องดูแลน้องในยามที่ต้องอยู่บ้าน
เพราะไม่สามารถที่จะออกจากบ้านกันได้
โดยได้มีการจัดสรรงบประมาณให้กับเด็กทุกคนทุกสังกัด
คนละ สองพัน บาททุกครอบครัวนะคะทุกทุกคนทุกสังกัด

จัดสรรงบประมาณกว่า สองหมื่นสองพัน ล้านบาทนะคะที่จะให้เด็ก
แล้วก็เป็นการเยียวยาให้กับผู้ปกครองในช่วงสถานการณ์ที่มีความยากลำบากในปีที่แล้วนะคะ
จนกระทั่งปัจจุบันนี้นะคะเราก็ได้สร้างความมั่นใจ
แล้วก็ สร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครอง
ในการที่ร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ทำมาตรการต่าง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัคซีนในเรื่องของมาตรการ การเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิด
จนทำให้วันนี้เราก็สามารถที่จะมาเปิดกระบวนการเรียนการสอนได้อย่างเต็มรูปแบบค่ะ
ท่านประธานคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะจากสถานการณ์ที่เราไม่คาดคิดนะคะสถานการณ์โควิด
เราได้ค้นพบว่าเด็กเนี่ยได้ผู้ปกครองมีการโยกย้ายแล้วก็เดินทางถ่ายเท
ในเรื่องของการล็อกดาวน์นะคะมีงานบางอย่างอาจจะต้องปิดจ๊อปลงไป
และมีการเดินทางแล้วก็มีการที่โยกย้ายกันอยู่เป็นจำนวนมาก
แล้วก็เป็นห่วงว่าน้องกลุ่มนี้และน้องอีกหลายกลุ่ม
อาจจะหลุดออกไปจากระบบการศึกษาในข้อต่อในช่วงนี้
นะคะกับแปดกระทรวงแล้วก็สองหน่วยงานหลักนะคะ
ในงานที่จะพาน้องๆกลุ่มนี้กลับเข้ามาร่วมมือกัน
กับทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นมหาทัยก็ดีพมก็ดี
กลุ่มในชุมชนก็ดีทำยังไงที่จะพาน้องกลุ่มนี้เนี่ย
กลับคืนสู่เข้าระบบให้ได้เร็วที่สุดนะคะ
ในโครงการที่เรียกว่าพาน้องกลับเข้าห้องเรียน

ซึ่งเราก็มาดูในหน่วยงานหลักสำคัญในกระทรวงศึกษาธิการของเรา
ซึ่งส่งเสริมในเรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะ
หรืออาชีวะก็ดีนะคะซึ่ง เราได้มีการ นำน้องต่างๆนำน้อง
แล้วก็เมื่อเจอตัวน้องแล้วเนี่ยได้มีการนำน้องกลับเข้ามาสู่ระบบ
เราได้มีการเตรียมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสปฐเอง
คุณครูได้มีการติดตามและร่วมกับชุมชนนะคะ
ในส่วนหนึ่งก็ได้พาน้องกลับเข้ามาสู่ในระบบของการศึกษาขั้นพื้นฐาน
นะคะในบางส่วนเนี่ยในบางครั้งเนี่ยเราเจอกลุ่มน้องๆซึ่งอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความยากจนนะ
ถึงแม้ว่าจะตามจัวเจอก็ไม่สามารถกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาได้นะคะ
น้องกลุ่มนี้เนี่ยก็สามารถเข้าอยู่ในระบบโรงเรียนของกศน.
หรือแม้กระทั่งเราก็ได้มีการส่งมอบน้องกลุ่มนี้ให้กับกระทรวงที่รับผิดชอบ
กระทรวงกระทรวงพมหรือหลายๆกระทรวงที่รับผิดชอบในการดูแลให้กับครอบครัว
ซึ่งก็เป็นการ สอดคล้องกับนโยบายของท่านนายกนะคะในเรื่องของการที่แก้ปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้านะคะ
เดียวกัน ในส่วนของอาชีวศึกษานะคะได้มีการ เตรียม ให้กับ เตรียมสถานที่
นะคะเราเราเรารู้ว่าโอกาสในการศึกษาของเด็กเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ
เพราะฉะนั้นเราได้มีการเตรียม สถานที่ในเรื่องของอาชีวะกว่า แปดสิบแปด แห่ง
อย่างเร่งด่วนทั่วประเทศที่มีความที่มีอาคารอยู่แล้ว
แล้วก็เร่งแนะนำงบประมาณในการที่จะ ซ่อมแซมนะคะกว่า แปดสิบแปด แห่ง
เพื่อจะรองรับกับน้องในการที่จะเปิดภาคเรียนนี้
กลับเข้าสู่ระบบกว่าจำนวน ห้าพันห้าร้อย คนก็สามารถรองรับน้องๆกลุ่มนี้

แล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการที่จะต้องเดินทางก็ดี
หรือในเรื่องของการที่จะต้อง มีปัจจัยในการ
ปัจจัยในการเรียนต่างก็ดีหรือแม้ระยะเวลาของการเดินทาง
ถ้าเรามองบริบทถ้าทุกท่านได้มีโอกาสไปเดินทาง

มีอยู่บนภูเขาบ้างนะคะอยู่เกาะบ้าง
นะคะเพราะฉะนั้นการเดินทางต่างๆเนี่ยก็ไม่สะดวกที่จะทำให้เขาต่อยอดทางด้านการศึกษานะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในการโครงการอาชีวะอยู่ประจำเรียนฟรี
จึงเป็นโครงการที่เราได้จัดที่พักให้กับน้อง
ที่จะเตรียมให้กับน้องๆอยู่ อยู่เรียนฟรีนะคะอาหารฟรี
พร้อมทั้งที่จะ จัดอาชีพเป็นอาชีพเสริม
เพื่อจะเพิ่มทักษะแล้วก็ให้น้องได้มีรายได้ตลอดระยะเวลา
ที่จะอยู่ที่อาชีวะนี้ด้วย
นะคะ เอ่อเป็นก็คือเป็นระดับปวชนะคะเพื่อจะเป็นก่อนต่อยอด
แล้วก็เพื่อให้น้องได้มีหลักยึดในเรื่องของการศึกษา

เบื้องต้นนี้เราก็ได้ รองรับกว่า แปดสิบแปด วิทยาลัย
แล้วก็รองรับเด็กในเบื้องต้นอย่างเร่งด่วนขณะนี้เนี่ย
ได้รับได้กว่า ห้าพันห้าร้อย คนค่ะ
ก็คงจะต้องสืบเนื่องกันมาความกังวล
นอกเหนือจากในเรื่องของน้องที่จะต้องหลุดออกจากระบบการศึกษา
ทำยังไงที่เราจะช่วยให้เขาคืนกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาให้ได้เร็วที่สุดเนี่ย

ซึ่งดิฉันคิดว่าท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหลายๆท่านก็คงให้ความเป็นห่วงนะคะตลอดจนก็เป็นปัญหาระดับโลกนะคะที่หลายๆประเทศก็คงต้องเผชิญพร้อมกันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นมิติของทางสังคมนะคะที่เด็กๆเองไม่ได้มาโรงเรียนนาน
ในเรื่องของปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยทางกระทรวงศึกษาธิการเองก็ได้เน้นย้ำนะคะในให้กับคุณครู
แล้วก็หน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุขทุกหน่วยงานว่าการเปิดภาคเรียนนี้เนี่ย
เราจะไม่ได้เร่งรัดในเรื่องของวิชาการสักทีเดียว
แต่เราต้องการเร่งรัดให้โรงเรียนเป็นพื้นที่ปลอดภัย
และให้มีความให้เด็กรู้สึกว่าการกลับมาโรงเรียนครั้งนี้เป็นสถานที่ปลอดภัยและมีความสุขที่สุด
ขณะเดียวกันเนี่ยนอกเหนือจากในเรื่องของ การพัฒนาในเรื่องของเน้นย้ำนะคะในหน่วยงานหลัก
ซึ่งโรงเรียนได้มีหน่วยงานที่จะดูแลนักเรียนในส่วนนี้แล้ว
เรามีในส่วนของมิติในเรื่องขององค์ความรู้นะคะซึ่งอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการรู้
จากการเรียนรู้ที่มีความถดถอยจากการเรียนเปิดเปิดปิดปิดโรงเรียนที่ผ่านมา
เพราะฉะนั้นกระทรวงได้มีการให้นโยบายแล้วก็มอบให้กับทุกโรงเรียนนะคะ
ในการที่จะได้มีการวัดประเมินผลเด็กในการที่จะตอนเปิดภาคเรียนก่อนจะเปิดภาคเรียน
ดิฉันได้มีโอกาสไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนหลายๆที่บางโรงเรียนหลายๆที่นั้นได้มีการเปิดเรียน
ก่อนที่จะมีการกำหนดเปิดวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมด้วยด้วยซ้ำนะคะ
เพราะว่าคุณครูก็อยากที่จะได้มีการเตรียมให้น้องๆเนี่ยได้มีการมาปรับในเรื่องของ เอ่อการเรียนรู้หรือในเรื่องทักษะขององค์วิชาการเนี่ยก่อนที่จะมีการเปิดภาคเรียนนะคะ
แล้วก็ได้มีการประเมินเด็กเพื่อที่จะได้รู้ในระดับในเรื่องขององค์ความรู้ให้กับน้อง
แล้วก็จะมีการจัดรูปแบบการเรียนที่มีความหลากหลาย รวมถึงการเรียนที่เป็นระบบรวม แล้วก็มีการแยกกลุ่ม แล้วก็จัดเป็นรายบุคคล เพื่อที่จะให้สอดรับ แล้วก็ให้น้องๆเนี่ยได้มีโอกาสเติมเต็ม แล้วก็เสริมสร้างในเรื่องขององค์ความรู้ด้วย
อันนี้ก็เป็นนโยบายเร่งด่วนแล้วก็หลักที่เราได้มุ่งเน้นแล้วก็กำชับไปกับในหน่วยงาน กระทรวงศึกษาที่ได้เกี่ยวข้องค่ะ
ในส่วนประเด็นของในเรื่องของ การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กและโรงเรียนคุณภาพนะคะที่ท่านสมาชิกอาจจะมีข้อเป็นห่วงเป็นใย
แล้วก็ต้องต้องยอมรับค่ะว่า จากอัตราการเกิดที่ลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะถ้าเป็นตัวเลขก็ จากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะซึ่งมีอัตราการเกิดเนี่ยกว่า แปดแสน คนต่อปีนะคะ
ซึ่งในขณะนี้เนี่ยในปีนี้เนี่ยเด็กอัตราการเกิดเหลือเพียง ห้าแสนห้าหมื่น คนต่อปีนะคะ
ก็ต้องยอมรับค่ะในโรงเรียนเฉพาะสังกัด ของสปทหรือกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยมีทั้งหมดกว่า สามหมื่น โรงเรียนนะคะ
เพราะฉะนั้นจากอัตราการเกิดที่ลดลงเนี่ยเราทำให้โรงเรียนที่มีขนาดเล็กเพิ่มขึ้น
ขณะนี้เนี่ยเรามีโรงเรียนขนาดเล็กที่มีเด็กต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบคนเนี่ยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน โรงเรียนคิดเป็นประมาณ ห้า
กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะฉะนั้นทำยังไงคะมันก็เป็นความท้าทายของกระทรวงศึกษาธิการเหมือนกันว่าทำยังไงเราจะทำให้โรงเรียนที่มีจำนวนมากทีเดียวในขณะเดียวกัน
เราต้องทำโรงเรียนให้เกิดมีคุณภาพที่ให้เด็กๆเนี่ยได้มีโอกาสเข้าถึงการศึกษาที่เท่าเทียมกันและให้ได้คุณภาพมากที่สุด
เพราะฉะนั้นเราจึงได้มีการทำเครือข่ายของโรงเรียนคุณภาพทุกตำบลขึ้นนะคะ เพื่อเป็นเครือข่ายให้กับโรงเรียนขนาดเล็กที่อยู่รอบๆ โดยมีรัศมี สิบถึงหก กิโลเมตรนะคะ
เพื่อที่จะให้โรงเรียนเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะ มีการใช้ทรัพยากรร่วมกัน เช่นโรงเรียนที่ขนาดเล็กอาจจะมาในรัศมีที่สามารถเดินทางได้
เพื่อที่จะให้คุณครูเองสามารถที่จะบริหารจัดการน้องๆในกลุ่มโรงเรียนขนาดเล็กได้
ขณะเดียวกันกลุ่มน้องๆเองเนี่ยที่ประสงค์ที่จะมาเรียนโรงเรียนขนาดใหญ่
เขาก็ได้สามารถที่จะใช้ทรัพยากรร่วมกันมีคุณครู
เด็กก็สามารถที่จะ เข้าถึงในเรื่องของคุณภาพของการศึกษาได้มากยิ่งขึ้นได้อย่างรวดเร็วขึ้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการสร้างเครือข่ายในการเรียนร่วมกันในทรัพยากรร่วมกัน
ตรงนี้ถึงเป็นเป้าหมายสำคัญ เพื่อที่จะให้เด็กๆเนี่ยเข้า ให้มีโอกาสได้เข้าถึงอย่างเท่าเทียมกันด้วยนะคะ
ซึ่งโดยการขณะนี้รัฐบาลเองนะคะก็ได้มีการสนับสนุนค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะคะในการเดินทาง
ให้กับครอบครัวหรือน้องๆที่มีความประสงค์ในการที่จะเดินทาง มาเรียนโรงเรียนคุณภาพตรงนี้เนี่ยให้
เพื่อที่ให้เขาจะได้ไม่สูญเสียโอกาสในการเข้าถึงคุณภาพด้วยนะคะก็ด้วย
ซึ่งจากการกระบวนการต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ได้มีการ มีการพูดคุยกันนะคะในการการสร้างเครือข่ายโรงเรียนเหล่านี้เนี่ย
เรากระทรวงเองเนี่ยได้ให้ความสำคัญอย่างยิ่งในการมีส่วนร่วม
ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือกรรมการบริหารโรงเรียนคณะกรรมการบริหารโรงเรียน
ในการที่จะมีส่วนร่วมในการที่จะคิดแล้วก็แชร์ในเรื่องของการการใช้ทรัพยากรร่วมกัน
แล้วการมีการมีการ ตกลงและสมัครใจที่จะให้น้องๆเหล่านี้เนี่ยยินดีที่จะเข้ามาอยู่ในโรงเรียนที่ใกล้เคียง
อาจจะมีคุณภาพแล้วก็มีความพร้อมมากกว่านะคะ
สำหรับโรงเรียนที่อาจจะมีความเป็นห่วงว่าถ้าเป็นโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ย
กระทรวงเองเนี่ยจะไม่ได้ให้การดูแลในเรื่องของงบประมาณเนี่ย
ซึ่งตรงประเด็นนี้ที่ฉันขอยืนยันค่ะว่าไม่มีโรงเรียน
แม้ว่าโรงเรียนขนาดเล็กที่อยู่ห่างไกลไม่ว่าจะเป็นอยู่บนเกาะแก่งอยู่บนภูเขา
จะมีเด็กน้อยสักแค่ไหนนะคะ สิบยี่สิบ คนนะคะ แต่ว่าไม่มีโรงเรียนที่เด็กสามารถที่จะเดินทางเข้าไป

ก็ขอยืนยันค่ะว่ากระทรวงเองเนี่ยได้จัดสรรงบประมาณให้กับโรงเรียนที่เรียกว่าโรงเรียน stand alone เนี่ย
ให้ทั่วถึงทุกพื้นที่เช่นเดียวกันค่ะ
เพราะว่าโอกาสในการที่เราจะต้องการเน้นที่จะให้เด็กทุกคนไม่ว่าจะอยู่ห่างไกลแค่ไหน
มีโอกาสเข้าถึงการศึกษาให้ได้มากที่สุดค่ะ

ให้ความสำคัญแล้วเราก็ได้มีการทำในเรื่องของตัวเลข
แล้วก็ในเรื่องของการจัดสรรในเรื่องของการทำตัวเลขที่เหมาะสม
ขณะนี้เราก็ได้มีการประสานงานกับสำนักงบประมาณอยู่
ก็อยู่ในขั้นตอนในการที่จะพิจารณาของสำนักงบอยู่ในขณะนี้นะคะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่กระทรวงเองต้องการที่จะช่วยเหลือ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสถานการณ์ที่อาจจะมีความยากลำบาก
ในเรื่องของค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้นค่ะ
ในเบื้องต้นก็ขออนุญาตที่จะเรียนชี้แจงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
กลับขอบพระคุณท่านประธานค่ะขอบคุณค่ะ